คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์ที่ศรีสะเกด
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะครับ

คือมีหลานชายอายุแค่สองขวบครึ่ง
เขาก็ไปนั่งเล่นใต้รถรถไถ

ใช่ นั่งเล่นอยู่ใต้รถด้วยความที่แดดร้อน อ่า
ปู่ไม่เห็นขึ้นรถไถสตาร์ทเครื่องไปเลย

ขวบเศษ ก็ตัวนิดเดียว สองขวบครึ่งเนี่ย
ปู่บอกมองไม่เห็นจริง
ช่วงเย็นเมื่อวานที่ไร่ข้าวโพด
บ้านหนองกระทิงหมู่สิบเอ็ดอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เด็กชายอายุสองปีหกเดือน
อยู่กลางไร่หัวแตกสมองนี่กระจายเลยนะคะ
แล้วก็มีรถไถคันนี้สีส้ม
ทะเบียนต่อเต่าครคังแปดสามหกห้าศรีสะเกดจอดอยู่
คนขับคือนายบุญเรืองบัวลาอายุสี่สิบแปดปี

วันนี้ทีมข่าวก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

นายบุญเรืองปู่เนี่ยนะก็พาไปชี้จุด
แล้วก็เล่าว่ามันเหตุสุดวิสัยจริง
ปู่เองก็ยังทำใจไม่ได้ไม่คิดเลย
ไม่รู้ว่าหลานไปนั่งเล่นอยู่ใต้ท้องรถไถ
ปู่ก็มองไม่เห็นจริงค่ะ รถรถดันดินนี่เขาเรียกผมมาดันตรงนี้ผมก็มารถเกี่ยวมันขึ้นไม่ได้เนาะ
ผมก็มาถอดเทรลเลอร์โอ้ยังไม่ถอดผมขึ้นไปสตาร์ทเครื่องผมก็มองหาหลานอยู่ก็หลานไม่เห็นผมก็ลงมาถอดเทรลเลอร์ถอดเทรลเลอร์นี้ผมก็ มันหนักผมก็ ตีนยันผมก็ก้มหาก้มแล้วก็ไม่เห็นหลานผมก็มองหาพี่มันพี่มันก็วิ่งเล่นอยู่ตรงโน้น ก็มองค่ะ

ผมก็หาแล้วหาไม่เจอไม่รู้ไปอยู่ใต้ท้องได้ยังไงไม่รู้ครับ

แล้วรู้สึกไหมเวลารถไอตอนที่รถ ไม่รู้
ไม่รู้สึกเลยครับเพราะว่ารถเกี่ยวรถรถเกี่ยวข้าวมันดัง

เรารู้ได้ยังไงว่า ก็ผมวิ่ง
วิ่งเลยไปรถเกี่ยวข้าวก็วิ่งตามเพราะเห็น
รถเกี่ยวข้าว เห็นครับ ครับ เออ เขาเรียก อืม
คือตอนทับยังไม่รู้ด้วยซ้ำ

ด้วยความที่รถก็เสียงดัง

พื้นก็ขลุขระอยู่แล้วโดยปกติ

ขับไปโอ้โหทับแล้วไปไกล

คือพอมาถึงก็จอดรถเอาไว้
หลานก็ให้นั่งกินนมกินขนมอยู่ข้าง
แล้วปู่ก็เดินไปเก็บข้าวโพด
แล้วก็ไปขุดคันดินอากาศร้อนค่ะ

อ่า อ่า ไปหลบแดดอยู่ใต้ท้องรถ แล้วคือปู่ก็ไม่เห็นปู่ขึ้นรถ
คือเด็กน่าจะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะคะ แล้วปู่ขึ้นรถปู่ขึ้นฝั่งขวา ครับ
พวงมาลัยฝั่งขวาใช่ไหมล่ะเด็กก็หลบอยู่ใต้ท้องรถฝั่งซ้าย
ขึ้นไปปุ๊บสตาร์ทรถไปเลยอะ มารู้อีกทีก็ทับหลานเสียชีวิตนะคะ
งานศพของหลานก็จัดที่บ้านเรื่องเศร้าจริงคุณภาคภูมิ
คือคงไม่ทันได้ หาหลานก่อนจะออกอะใช่ไหมว่าเอ๊ะหลานอยู่ไหน
ก็ขึ้นรถแล้วก็สตาร์ทไปเลย อ่า ครับ ใช่ค่ะ ก็สวดศพคืนเดียวนะคะ
เก็บศพไว้สามปีแล้วก็ชาปนกิจตำรวจสพกันทรลักษณ์บอกว่ายังไง
ก็ต้องแจ้งข้อหาปู่นะปู่บุญเรืองกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ อืม